อบตมหาสนุก
เอาละครับกลับมาสนุกสนานกันต่อครับกับรายการอบตมหาสนุกนะครับ

ขอแรง
อบตขอแรงคือการแข่งขันเกมตามรูปแบบวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นครับ
โดยร่วมแรงร่วมใจจากคนสามวัยได้แก่เด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุในตำบล
หากสำเร็จภารกิจพิชิตเงินรางวัลสนับสนุนอบตไปเลย สามหมื่น บาท
กติกาไม่ยากนะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผ้าไหมนี่แหละครับ
คุณ แจ็ค คุณแจ็คเคยทอผ้าไหม ครับ มันเป็นยังไง
ผมไม่เอ่อถ้าเกิดไปตามชุมชนต่างๆ ที่เขามีกิจกรรมทอผ้าเคย
แต่ถ้าเป็นเรื่องราวของการทอเป็นอาชีพเนี่ยยังไม่เคย
ครับผม วันนี้ได้เห็นเอามาเป็นเกมการแข่งขัน มีชื่อว่า
กรอทอผ้าไหม กติกาการแข่งขันด่านที่หนึ่งครับให้พี่แจ็คนายกเด็กและผู้ใหญ่
ช่วยกันไขกุญแจเปิดกล่องเพื่อหยิบไหมและกระสวย
จากนั้นรีบนำไปให้ด่านที่สอง

ผู้สูงอายุจะช่วยกันเอาไหมกรอใส่กระสวย
และคนที่เหลือจะต้องช่วยกันนำกระสวยทั้งสี่อัน
สี่สีไปให้ด่านที่สามเพื่อทอเข้าผืนให้เรียบร้อย

ถ้าทำได้รับทุนสนับสนุนอบตไปเลย สามหมื่น บาท
คิดว่าทำได้ไหม นะ ผมว่าทำได้นะ ครับที่ว่าเราจะหากุญแจเจอไหม คุณจะอยู่อยู่อันไหน ผม
ใช่ครับ ครับ ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ อีกสองกล่อง อ้าวแล้วอีกสองกล่อง

เราชอบเล่นกันเป็นแบบว่าเป็นหลายๆเจน ไงหลายๆรุ่นอันนั้นเลือกแล้วนะ ฮะ ครับ ผมอ่า
เลือกแล้วนะครับกุญแจจะวางอยู่ข้างๆกล่องนะครับครับผม
มีเวลา๕นาทีผมพร้อมแล้ว
ไปเลยได้ไหมยังไม่ได้ เร็ว
ไม่ได้ลองดูดอกอื่นนะฮะลองดูดอกอื่น
คุณแจ็คไปเลยนะครับโอเค
ไม่น่าเชื่อครับ แม่บอกโอ้
ไปแล้วเห็นเป็นลูกเป็นร่างคุณแม่หมุน
หมุนหมุนแม่หมุนหมุน

แต่ชัวร์ไปแล้วคุณแม่เร็ว เป็น ไงเป็น ไงพี่เป็นไง สวยมากเลยค่ะ

เร็วเร็วเร็วเลยพี่แซค

เอาสีแรกไปแล้วนะฮะน้องพลอย

เร็ว
เสร็จแล้ว

ก็สวยด้วยพี่แจ๊คก็สวยด้วยไปเลยจ้า

เก็บมานี่
เด็นมานี่ กระเด็นกระเด็นไปถึงบุรีรัมย์เลย เออ
ครึ่งทางแล้วนะคะแม่ต้องเร่งมือให้เร็วกว่านี้อีกนะคะ

อย่างเดียวนะครับ ถ้าทอไม่ทันนะครับคือหมดสิทธิ์เลยนะครับ ตอนนี้นะอยู่ อีก ใช่แล้ว
สิบวินาที อีกยี่สิบวินาทีแล้ว
ว เร็ว มือ สั่นแล้วเร็ว นี่กำลัง ดูด ดูดไหมออกมาเรียบร้อย ดี เร็ว เร็วนับนะครับ
ไม่ต้อง เป่าแล้ว หมดลมเอาโอ้ โห โอ้ ย พี่ลิง หมดลมก่อนแล้วล่ะหนูว่า
ครับผมอะท่าน เชิญครับ โอ้เดี๋ยวมาดู มาดูก่อนจะไปตรงนู้นสีนะครับคนลุ้นเหนื่อย
ชมพูสีเหลืองสีฟ้าตามตำแหน่งสวยงามนะครับผ้ายกดอกด้วย
สวยงามมากสีสีครบถ้วนนะครับผมสุดยอด

ทำไปได้นะคะ สี่ นาทีห้า
เจ็ด วินาทีค่ะ เยี่ยมมากเลย
ไม่อยากจะพูดเกลือไปเกลือไป

ครับผม หนูอยากรู้ว่าขั้นตอนนั้นคืออะไรกำลังกินได้หรือยัง
คือต้องเอาได้ออกมาปุ๊บมันพันออกมาต้องเอาออกมาให้ได้

ใช่แล้วค่ะไทยรัฐทีวีและอบตมหาสนุกมอบเงินรางวัลให้เลย

แล้วก็ท่านสจอยู่เปล่าไม่รู้นะฮะ
ตอนนี้กำลังลันลามากเพราะจะได้เงินไปกินลาบกันแล้ว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับผม

เราบอกว่ากลุ่มที่มาร่วมงานในวันนี้มีทางโรงเรียน นะครับสองครับ
โรงที่มาร่วมแล้วก็มีฝ่ายปกครองคือท่านกำนันสมศักดิ์สำราญ
แล้วก็ทางสภาโดยท่านสุพจน์โสรส
ผ่านคณะทีมงานมาก็จะแบ่งสรรปันส่วนไปทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของตำบลต่อไปครับ

ครับ อย่างนี้นะครับสุดยอดเลยอบตท่าสว่างแต่ช่วงนี้เราไปอบตขอท้า
อบตขอท้า
เกมลำเลียงไข่ท้าชนอบตทั่วประเทศตอนนี้กำลังสนุกเลยล่ะครับ
ซึ่งเจ้าของสถิติล่าสุดก็คืออบตสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ที่จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบคน
กับเวลา หกนาทีสี่สิบสี่วินาที
วันนี้ชาวตำบลท่าสว่างจะทำลายสถิตินี้ลงได้หรือไม่

อบตท่าสว่างนะคะ รวมคนได้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะพี่ลิง
มีสถิติทำไว้ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ

คนภายในเวลา หก นาที สี่สิบสี่ วินาทีเลยนะคะ

ขอให้เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน
เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนต้องไม่ต่ำกว่า หก นาทีสี่สิบ

ไปเลย เอียงเลยเอียงเลยไปเลยไปเลยไปเลยเร็วเร็ว

ต้องเร็วกว่านี้นะคะ อย่าช้านะคะ อย่าช้าช้าไม่

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วไปเลยไปเลย
ไปครับเร็วนะครับ สามสิบวิผ่านไปนะคะ
อยู่ที่ สิบเจ็ด คน

เลยไปเก่งมากเก่งมากไปเลยลูกไปเลยไปเลยไปเลยอย่า

กำลังลำเลียงไข่กันอยู่นะฮะ

ยกยกยกเยี่ยมมากเร็วมากเร็วเยี่ยมมาก
เร็ว

เยี่ยมมาก รอไว้รอไว้

ร้อยหกคนแล้วนะคะ เฮ้ย ยอดนะ

ผมขอยืนดื่มน้ำเย็นๆก็แล้วกัน
Please Được nữa, được nữa, được nữa.

อย่าหล่นที่เราอย่าหล่นที่เรา

ไม่ได้นะฮะหล่นตรงนี้นะครับผม
ครับ ผม หล่นที่ หนึ่ง ร้อยสามสิบเอ็ดเลขดีมาก ไม่เป็นไรไม่ร้องหรอก
หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งนะครับครับผม

ไม่ใช่ใบหวยอะไรอย่างนั้นครับผมไม่ใ

แม่น่าเสียดายครับ
ชาวตำบลท่าสว่างไม่สามารถทำลายสถิตินี้ลงได้

ครั้งหน้าเนี่ยมาร่วมสนุกกันใหม่ได้นะ
เย้

ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้ร่วมกันทำทุกคนอยู่แล้ว

เราเปิดการแข่งขัน ระดับประเทศ ครับ
หมายถึงว่าวันหนึ่งแบบว่า

ซ้อมที่โรงเรียนกันซ้อม

ไปเลยส่งเรื่องไปที่ไทยรัฐเลย โอ้โห
แล้วเดี๋ยวเราจัดแข่งขันเลย

ไม่เป็นไร ถือว่าทำไม่สำเร็จนะครับห้านาทีสามวินาทีครับ

ยัง ไม่ชนะ สถิติของอำเภอสวนผึ้ง อะ ฝากไว้

ยิ้มอยู่ ครับ ถูกต้องครับ แม่
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมครับผม
ท่านนายกอบตท่าสว่าง

ขอบคุณครับ ต้องขอขอบคุณนะคะ แขกรับเชิญที่มาสร้างสีสันให้เรานะคะ

ตท่าสว่างทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณท่านประธานสภาขอบคุณท่านกำนัน

ใช่ แล้ว แล้ว ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่มาด้วยนะครับ

แล้วค่ะ และ Isuzu D-Max ค่ะ เย้

พระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม
กลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการอบตมหาสนุก
ทุกวันอาทิตย์สี่โมงเย็น

สนุกทุกที่ทั่วไทย สู้กันทุกวัยสามัคคียกตำบล
สวัสดีครับ

เอาเบาตอบร้านสุด
อบตมหาสนุก